นนทบุรีไปดูระยองหน่อยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีชีวิตเอาใหม่
คลิปวินาทีเสี้ยววินาทีชีวิต
คือเซี่ยวจริงเลยให้คลิปเล่าเรื่อง
เพราะว่าคำตอบมันอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ
มายังไง มายังไงไม่รู้แต่ที่รู้ๆคืองานนี้มีคนเจ็บนะคะผู้หญิง ที่อยู่ในรถเจ้าของกล้องหน้ารถอะ จุกเลยนะคะ จุกเลยค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลองจับอาการตอนที่เขาพูดออกมาฝั่งพี่ผู้ชายที่เป็นคนขับถามเนี่ยนะเหมือนพูดไม่ออกเหมือนจุกเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ รถกระบะฝั่งนู้น ฮะ ก็เต็มเต็มเลยอะ
มาแล้วก็ฟาดเต็มๆเลยคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ก็คือมันมืดไงไฟส่องสว่างอาจจะไม่พอด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามันก็สว่างอยู่นะแต่ก็ก็มืดนั่นแหละ เออเห็นไหมคะกิ่งไม้นี่มันล้มพาดผ่านถนนมาแล้วพี่สองคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาจะลงมาเก็บกิ่งไม้ลงมาเก็บกิ่งไม้แล้วยังไงคนขับรถที่เป็น ก็มีคนอยู่ด้วย

ไม่ทันแล้วนะคะบางคนเนี่ยคือสายตาสั้นด้วยทัศนวิสัยระยะในการมองเห็นอาจจะน้อยนะคะ ก็กลายเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะตรงนี้ก็คือบนถนนสายสิบห้าในอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ ครับ